แบบนี้นะครับสนุกสนานคลึกคลื้นเฮฮากันหน่อยดีกว่า

รวบรวมเอาไว้แล้วกับความสนุกความฮาจากในโลกโซเชียล
อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ
ลอดข่าวขำวันนี้จะพาไปดูลีลาการ

ยิ่งช่วงนี้แอปพลิเคชันติ๊กต๊อกดังมาก
เลยทำให้มีหลายคนผันตัวเองมาเป็นดาวติ๊กต๊อก
โชว์สเต็ปการแดนส์ให้คนอื่นเห็น
แต่ถ้าเต้นคนเดียวมันก็คงจะไม่สนุก
งานนี้มันก็เลยมากันทั้งครอบครัว
Bilang
มากันทั้งครอบครัวจริงครับคุณผู้ชม
งานนี้เนี่ยเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณลุงคุณอา
ก็ไม่ทำให้ลูกหลานผิดหวัง
โชว์สเต็ปแบบไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยทีเดียว
ต้องบอกก่อนเลยว่าที่เห็นคุณพี่เขาเต้นกันพริ้วขนาดนี้เนี่ย

พวกเขาเป็นเจ้าพ่อขาแดนส์เลยก็ว่าได้นะ
แม่การเต้นเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดจริง
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันของเหล่านักกีฬารุ่นจิ๋ว
ที่แจ๋วแบบสุดไปเลยล่ะครับ
นี่กับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสุดฮอตอย่างชักเกยอร์
ที่งานนี้เนี่ยทั้งสองทีม
ต่างออกแรงดึงกันอย่างเต็มที่
แต่จะเต็มที่ขนาดไหนไปเชียร์กันเลยครับ
อ้าวหุยเล่หุยอุ๊บ
เฮ้ยทำไมเชือกมันมาขาด

สงสัยด้วยความที่อยากจะชนะทั้งคู่ทั้งสองทีม
เลยทำให้เชือกมันขาดกลางคันแบบนี้แหละครับ
อย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเสมอกันไปละกันนะครับ
อีกหนึ่งความฝันของผู้ชายหลายคน
นั่นก็คือการมีรถมอเตอร์ไซเคิลคู่ใจคันเท่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิ๊กไบท์ที่หากผู้ชายอย่างเราเราได้ขี่แล้วก็
สาวเนี่ยมีกรี๊ดอย่างแน่นอนเหมือนอย่างคุณพี่ท่านนี้นี่แหละครับ

เฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
สาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมนี้
อ้าว ไงมาอย่างเท่แต่จบด้วยแบบนี้ล่ะครับคุณเพ่
ตอนแรกกำลังจะชมเลยนะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจ๊าบสุด
ถึงขนาดหนุ่มอีกคนนึงถึงกลับหันมามอง
แต่ที่ไหนได้เขามองว่าทำไมทำไม
ทำไมมันมาแค่ครึ่งก้นแบบนี้นี่แหละครับ
หรือสงสัยมันจะเป็นรถรุ่นใหม่แบบลูกครึ่ง
คลิปสุดท้ายนี่มาแบบครึ่งใช่ไหม

แสดงว่าตอนซื้อมาเขาใช้สิทธิ์